คุณผู้ชมครับรัฐบาลนั้นเตรียมจัดทำเข็มที่ระลึก

พระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
โดยเรื่องของเสื้อนั้นจะมีการจัดจำหน่าย
ราคาย่อมเยาว์ให้ประชาชนได้สวมใส่กัน
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีนะครับ
ขณะที่การเตรียมงานพระราชพิธีในแต่ละช่วงมีความคืบหน้าไปมาก
โดยจะมีพิธีพรีกรรมตักน้ำทุกจุดในวันที่ หก เมษายนนี้ครับ
รองนายกรัฐมนตรีนะครับนายวิศนุเครืองาม
กล่าวว่าการเตรียมการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
ในพระราชพิธีเบื้องต้นซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน
พระราชพิธีเบื้องกลางและพระราชพิธีเบื้องปลาย

พระราชพิธีเบื้องต้นคือการเตรียมน้ำสงมุรทาพิเศษ
และน้ำอภิเษกโดยมีกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบดูแล
ซึ่งจะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแม่น้ำห้าสาย
สะศักดิ์สิทธิ์สี่แห่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็จากแหล่งศักดิ์สิทธิ์แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยแปด จุดจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับ
เพื่อแสดงถึงการมีส่วนร่วมของแต่ละจังหวัดและประชาชน

โดยน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทุกแหล่งจะถูกบรรจุในคนโทที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
และจะประทับด้วยตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยรัฐบาลได้ทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
แบบตราสัญลักษณ์ที่ประชาชนได้มีส่วนร่วม
ในการออกแบบประมาณ หกถึงเจ็ด แบบแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และได้มีพระราชวินิจฉัยลงมาแล้วแบบหนึ่ง
โดยได้ทรงปรับปรุงแก้ไขให้สวยงามนะครับ
เมื่อทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมแบบที่เหมาะสมลงมาแล้ว
รัฐบาลจะนำมาจัดทำตราประทับลงบนคนโทบรรจุน้ำอภิเษก
และมอบให้กรุงเทพมนครใช้เป็นแบบจัดสร้างซุ้มสารา
พับพลาและประดับตามถนนต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
การจัดทำทงประดับตลอดงามพระราชพิธี
แล้วก็จัดใช้ในการจัดทำเข็มที่ระลึกพระราชทาน
รวมทั้งขอพระราชทานพระราชานุญาตเชิญตราสัญลักษณ์
จัดทำเป็นเข็มที่ระลึกและก็เสื้อสีเหลืองจำหน่ายในราคาถูก
โดยจะขอเชิญชวนประชาชนสวมใส่เสื้อเหลืองตลอด สี่ เดือน
ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ชนิดที่หนึ่งนั้นคือเข็มพระราชทาน
ชนิดที่สองสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสได้รับพระราชทาน
ซึ่งคงจะมีเป็นล้านคนทั่วประเทศ
แต่ก็ประสงค์ที่จะได้เข็มนั้นมาประดับ
พระราชทานพระราชานุญาตจัดทำเข็มที่ระลึกในลักษณะแบบเดียวกับ เข็มพระราชทานเพียงแต่ไม่มีอักษรคำว่าพระราชทาน
เพื่อนำออกจำหน่ายแก่ประชาชนทั่วไป
ในราคาที่พอจะซื้อหากันได้ แล้ว ประดับกันทั่วไป
ส่วนในพระราชพิธีเบื้องกลาง

พระสุพรรณบัตรการแกะดวงพระราชสมภพ
และการแกะพระราชอลัญจกร
ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้ครับ

จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
ซึ่งเป็นการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ
สามารถเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จได้ตลอด
เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพยุหะยาตราทางสะกดอธนลมาก
จากพระบรมหาราชวังไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
รวมระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงสามสิบนาที
ซักซ้อมริ้วขบวนรับผิดชอบโดยกองทัพภาคที่หนึ่ง

ที่จะเสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์
ขณะที่พระราชพิธีเบื้องปลาย
จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม
ก็คือการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน
โดยขบวนพยุหะยาตราชลมาก
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
เปิดเผยนะครับว่าได้รับผิดชอบงานปรับปรุงภูมิทัศน์
ในพื้นที่จัดงานพระราชพิธีเช่น
การซ่อมแซมผิวจราจรผิวทางเดิน
จัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร
รวมถึงตู้อุปกรณ์ต่าง

และประดับทงชาติและทงตราสัญลักษณ์ตามถนนต่าง
ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนะครับ